แต่เรื่องของกินเนี่ยใครอยากจะส่งไลน์มาก็ได้เหมือนกันนะ

เพราะว่าหลายคนอาจจะอยากกินข้าวแกงอย่างน้องใบตองอาจจะคิดถึงข้าวแกงบ้าง
คุณชนะอาจจะคิดถึงด้วยเหมือนกันเพราะว่าร้านนี้คือร้านข้าวแกงพริตตี้ที่อุบลราชธานี
คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าที่มีสาวพริตตี้สวยๆเนี่ยเขาทำพริตตี้ใช่ไหมทำงานพริตตี้สวยๆอยู่แล้ว

เนี่ยจำไม่ได้แต่คุณชนะเนี่ยจำไม่ลืม
ผมคือร้านเขามีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ

ความอร่อยของอาหาร

แต่ว่าคราวนี้พิเศษตรงที่ว่าสองสาวนี่นะคะ
นอกจากจะทำอาหารอร่อยแล้วยังให้กินฟรีด้วยคุณ
นี่สวยและยังใจดีอีกด้วย
นี่แหละเป็นคำชม
นำไปถึงหัวจิตหัวใจยันลำไส้ใหญ่เลยทีเดียว

ใครเขาก็ชมแบบที่คุณชมนั่นแหละ
อยู่ที่ถนนธรรมวิถีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลเนี่ยนะคะ
หลายคนก็รู้จักแล้วก็เรียกว่าเป็นร้านข้าวแกงพริตตี้บุฟเฟ่
ทำสารพัดเมนูเลยทั้งกะเพราไก่แผนงหมูต้ม
คาไก่ลาบอีสานแกงหน่อไม้ขนมจีนน้ำยา
ข้าวเปล่าขนมน้ำดื่มโอ้ยหลายอย่าง

เหนื่อยเพราะเยอะมากเมนูกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะคะ
นี่ก็แพ็คเตรียมกันแบบนี้เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนที่สัญจรไปมา
เลือกเลยอยากได้แบบไหนจะทานที่บ้านก็ได้จะเอากลับบ้านก็ได้

ลาบแกงหน่อไม้ขนมจีนน้ำยา

ใบตองยังไปไม่ได้นะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะ
เราก็ไปคุยกันหน่อยสิกับเจ้าของร้านนะ ได้เลย
สองสาวสวยคุณกัญญารัฐทองคำตอนหรือว่าคุณโม อายุ ยี่สิบแปด ปีครับ
อีกคนนึงคือนางสาวการะเกดเลียงสาหรือคุณกุ้งอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นสองสาวเจ้าของร้านนี่แหละ
บอกว่าจากกระแสข้าวแกงพริตตี้ที่เรานำเสนอไป
ก็มีคนสนใจรู้จักเยอะแวะเวียนมาอุดหนุนกันต่อเนื่อง
โดยเฉพาะเดือนตุลาคมนี้เธอเองก็อยากจะทำอะไร
ที่เป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็เลยจัดกิจกรรมน้อมใจร่วมทำความดีขึ้นมานะคะ
เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนคนไทย
ที่ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
แล้วก็เป็นการตอบแทนลูกค้าที่ให้การตอบรับอย่างดีเสมอมาด้วย
ก็เลยอะร่วมกันทำบุญทำอาหารแจกจ่าย
ให้กับผู้ที่แวะเวียนไปมาได้อิ่มท้องกันแบบนี้คุณผู้ชม
ใครที่อยากจะรับประทานอาหารอร่อยไปพูดคุยกับเธอ

ไลน์มาในรายการของเรา
ว่าชื่นชมข่าวนี้ว่าโอ้โหเจ้าของร้านใจดี

แล้วข่าวอื่นไม่เห็นส่งเลยอะ

ยังดีนะคุณชนะบอกว่าไลน์มาในรายการ
กำลังจะถามเลยว่ามีไลน์ตอนไหน

ไม่มีไม่มีจ้ะ
ชื่นชมชื่นชมนะคะเป็นยังไงคะคุณ

ชนะพูดไม่ออกเลยจุกอยู่